ค่ะถ้าเกิดว่าไปสำรวจตรวจสอบเนี่ยปอทบอกว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
คดีลักษณะนี้เกิดขึ้นเยอะจริงแล้วก็สูญเงินไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
ในยุคสังคมปัจจุบันการติดต่อสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์
ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย ทั้งโปรแกรม ไลน์ Twitter อีเมล
รวมถึงเฟซบุ๊กซึ่งคนนิยมส่งต่อข้อมูลถึงกันโดยตรง
เพราะมีความสะดวกและรวดเร็ว ซึ่งภาครัฐไม่สามารถเข้าถึง
หรือจำกัดสิทธิ์การใช้ได้ ตรงนี้จึงเป็นช่องว่าง
ที่ทำให้เหล่ามิจฉาชีพฉวยโอกาสหลอกลวงผู้ใช้
หนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่าได้ใช้อีเมลติดต่อธุรกิจกับบริษัทแห่งหนึ่ง
ของประเทศกัมพูชามาโดยตลอด จนครั้งหลังสุดสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์
โดยบริษัทส่งใบเสร็จมาทางอีเมล
และเลขที่บัญชีแจ้งให้จ่ายเงินตามปกติ
หลังจากนั้นพนักงานจงโอนเงินเพื่อจ่ายค่าสินค้า
แต่หลายวันต่อมาปลายทางติดต่อกลับว่ายังไม่ได้รับเงินดังกล่าว
เลขที่บัญชีก็เป็นของปลอมทำให้เงินที่โอนไปกว่าสามล้านบาท
กลายเป็นศูนย์ ก็เป็นการส่งอีเมลการ contact กันปกติครับ

สุดท้ายแล้วว่าทั้งหมดค่าสินค้าเท่าไหร่
มีสินค้าอะไรบ้าง
สุดท้ายมีตาประทับเรียบร้อย
เขาก็มี อาจจะมีในในเอกสารเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่นิดหนึ่ง

เปลี่ยนเป็นคำสั่งให้เราโอนจาก
ให้เงินเข้าบัญชีนี้ชื่อนี้เป็นชื่อบุคคล
วิธีขโมยรหัสผ่านของคนร้ายมี สาม วิธีหลักๆ
คือเดาจากวันเดือนปีเกิดหรือเบอร์โทรศัพท์
สร้างหน้าเพจปลอมส่งมาหลอกให้ผู้ใช้ใส่ password
โดยอ้างว่ารหัสเดิมใกล้หมดอายุ
และปล่อยสปายแวร์เข้ามาที่เครื่องเราโดยตรง
ซึ่งทำให้คนร้ายเข้าถึงข้อมูลเราได้ทั้งหมด
ข้อมูลดังกล่าวสอดคล้องกับผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.

คือการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ลงไปใน เฟซบุ๊ก และอีเมล
จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถป้องกันคนร้ายได้

การที่เราโดนแฮ็กไปหนึ่งคนเนี่ย
การเกิดผลกระทบเนี่ยบางทีผลกระทบไปสู่เพื่อน
ไปสู่ครอบครัว เช่นหนึ่งเป็นการหลอกยืมเงิน
หรือการหลอกให้โอนเงินมามาดำเนินการเนี่ยครับ
มันก็ส่งผลกระทบกับเพื่อนที่เราสนิท

ถ้าร้อยคนเนี่ยถ้าเขาได้มาสักยี่สิบคน
เขาก็ได้จำนวนเงินบ้างพอสมควรแล้ว
เพียงสามเดือนตำรวจปอทรับเรื่องร้องเรียน
เกี่ยวกับการหลอกลวงในลักษณะนี้จำนวนหลายราย
มูลค่าความเสียหายสูงกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งเหตุที่คนร้ายมักหลอกเงินจากเหยื่อโดยตรง
เนื่องจากไม่สามารถเจาะเข้าระบบธนาคารได้
หลังจากนี้ตำรวจปอทจะร่วมมือกับธนาคารทุกแห่ง
จับตาเฝ้าระวังพฤติกรรมของเหล่ามิจฉาชีพ
ขณะที่ตัวของเราเองควรสังเกตอีเมล
หรือข้อความแปลกปลอมก่อนทุกครั้ง
ทางที่ดีควรโทรศัพท์คุยกันโดยตรง
จะเป็นวิธีป้องกันเหล่ามิจฉาชีพได้ดีที่สุด
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน